นาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีติดตามข่าวสารกันต่อ
เรื่องนี้ก็เรื่องใหญ่ของสังคมไทยเหมือนกันนะคะ
โผล่ไม่หยุดคลิปเฉาหลวงพี่กาโตะ
ลั่นเครียดเตรียมศึกอาจจะเป็นวันนี้ด้วยนะคะ
คุณผู้ชมเราตามกันมาตั้งแต่สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ
จนตอนนี้ไอ้หลักฐานต่างมันก็ยังไม่หยุดถูกปล่อยออกมา
ถูกไหม คลิปเสียงรัว แชทรัวเลยนะคะคุณผู้ชม คลิปเสียงก็ออกมารัวนะ แชทด้วย
ภาพต่างมันค่อยพลั่งพลูออกมานะคะ
ถึงแม้ว่าเจ้าตัวหลวงพี่กาโตะท่านจะปฏิเสธ
แล้วก็สาวคนนั้นน่ะสาวต่อเต่าอะ
เขาจะออกมาบอกว่าเขาเนี่ยอ๋อเป็นคนสร้างสตอรี่สร้างเรื่องทั้งหมด
เพราะว่าเขาเป็นไบโพล่าเขาเป็นคนสร้างสตอรี่
แล้วก็ชอบมีจินตนาการสร้างเรื่องราวขึ้นมา
แม้ว่าทั้งคู่จะชัดเจน ปฏิเสธในส่วนของหลวงพี่กาโตะ
ส่วนสาวต่อเต่าก็บอกว่าอ๋อเป็นไบโพล่าสร้างเรื่องขึ้นมา
เรื่องทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่ไม่จริง ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ไม่ชัดเจน
แต่ที่ชัดเจนแน่ เจ้าคณะ จังหวัดนครศรีธรรมราชอันนี้คุย ได้ใช่ไหม
สั่งตรวจสอบหลวงพี่กาโตะแล้วนะคะ
ถ้าพบว่าเสพเมถุนจริงก็จะถือว่าขาดจากความเป็นพระแล้ว
นี่ค่ะคุณผู้ชมนะคะตามกันต่อเรื่องนี้ตามกันยาวนะคะ
ดูเหมือนว่าจะจบแต่ไม่จบง่ายนะคะ
สังคมเองคาใจไหมก็ต้องยอมรับว่าคาใจอยู่
เราเองก็ยังคาใจเอาจริงขนาดว่าเป็นสื่อมวลชนก็เถอะ

ถ้าเกิดว่าพระกาโตะทำผิดจริงแล้วปล่อยไว้
จะสร้างความเสียหายให้กับวงการพระพุทธศาสนา
เนื่องจากขาดความเป็นพระตั้งแต่วันที่เสพเมถุนแล้ว
แล้วที่สำคัญเออประเด็นนี้ดิฉันเพิ่งทราบเหมือนกัน
ขาดความเป็นพระตั้งแต่เสพเมถุนแล้ว
แล้วจะส่งผลให้บวชไม่ได้ตลอดชีวิต

เพราะว่าขาดจากการเป็นพระตั้งแต่วันที่ถูกพิสูจน์ได้ว่า

ก็คือขาดตั้งแต่ตอนนั้นเลยนะคะ

ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน
แล้วก็เป็นเรื่องที่สังคมให้ความสนใจ
ท่านเจ้าคณะจังหวัดนครศรีธรรมราชท่านบอกว่าเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย

จะด่วนตัดสินใจโดยไม่ตรวจสอบไม่ได้
ก็เลยต้องตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบ ครับ

หลักฐานการโอนเงินสามหมื่นสี่หมื่นหนึ่งแสนน่ะ
เรื่องเงินโอนที่โอนไปให้ศรีกา
เรื่องนี้ท่านมองว่าหากมีการโอนจริง

เร่งอยู่เพราะรู้ว่ามันมีความเสียหายต่อพระศาสนา

แต่ว่ามันต้องอาศัยความรอบครอบในทุกด้าน
ไม่ใช่ทำอะไรตามกระแสว่าเออเร่งทำสอบเลยสอบเลยมัน

ไม่รู้จริงเท็จอย่างไรเราต้องอาศัยข้อมูลที่มันถูกต้อง
เพราะตัดสินคนสักคนหนึ่งมันต้องอาศัยความถูกต้องให้รอบด้าน
เออก็จริงนะคะ เห็นด้วยกับท่านนะคะ เจ้าคณะจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ครับ
ทีนี้หลวงพี่กาโตะล่ะคะหลวงพี่กาโตะนี่เห็นบอกว่า
เมื่อวานนี้หายไปเลยใช่ไหมเออแต่ก่อนที่จะหายไปเนี่ยท่านเปิดใจกับสื่อนะคะ
บอกว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยเริ่มจะเลยเถิดไปเยอะแล้ว
แม้ว่าคู่กรณีจะออกมายืนยันแล้วว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สร้างสตอรี่สร้างเรื่องขึ้นมาไม่เป็นความจริง
เพราะฉะนั้นหลวงพี่กาโตบอกว่าจะขอยุติการเคลื่อนไหวหรือให้ข้อมูลให้สัมภาษณ์สื่อ
จะไม่ให้แล้วแต่พร้อมเข้าสู่กระบวนการตรวจสอบของคณะกรรมการตรวจสอบ
หากผลออกมาอย่างไรก็พร้อมที่จะน้อมรับโดยไม่บิดพลิ้ว
คุณผู้ชมเรื่องราวที่เกิดขึ้นหลวงพี่กาโตบอกว่า
พระผู้ใหญ่ท่านก็ให้กำลังใจนะคะแล้วก็ ญาติโยมก็ยังคงศรัทธาก็ให้กำลังใจ
แล้วก็เชื่อมั่นในตัวท่านเพราะฉะนั้นท่านเองก็ยังคงมีกำลังใจที่ดีนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมนี่คือบรรยากาศของวัดเมื่อวานนี้
ปรากฏว่าหลวงพี่กาโตะเนี่ยเดินทางไปพบคณะกรรมการสอบสวนเรื่องนี้เนี่ยนะคะ
ตั้งแต่เช้าเลยนะวัดก็จะดูเงียบหน่อยนะคะ
ทีนี้เราไหนก็ไปแล้วไม่เจอพระกาโตะไม่เป็นไร
ไปคุยกับพระลูกวัดรูปหนึ่งค่ะ
ท่านบอกว่าส่วนตัวคิดว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นไปไม่ได้

เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ดูเหมือนว่าเข้าทางศรีกานะคะ

ตามเป็นแสนนะคะ กลายเป็นไอดอลด้านศาสนาใน ติ๊กต็อก ไปเลยอะ
ใช่ค่ะคำคมในการสอนไงครับแต่พระลูกวัดรูปเนี้ย
ก็บอกว่าตอนแรกก็บอกว่าดูเหมือนว่าเป็นไปไม่ได้
แต่พอมาคิดอีกทีหนึ่งเฮ้ยพอมีคลิปเสียงออกมาเรื่อย
แชทคุยออกมาเรื่อยก็เริ่มลังเลแล้วแหละว่าเอ๊ะจะเป็นจริงหรือเปล่านะ
นะคะส่วนกรณีที่ถามว่าพระกาโตะจะสื่อหรือไม่นั้นอันนี้ พระลูกวัดท่านตอบว่า
ก็ขึ้นอยู่กับคณะสงฆ์นะคะ
ทีมข่าวของเรามีโอกาสไปนี่ค่ะ ไปดูห้องภายในกุฏิของหลวงพี่กาโตะ
อ๋อนี่ท่านพามาดูเลย อืม ท่านพามาดูด้วยตัวท่านเองเลย
แล้วจะบอกว่า ด้านหน้ากุฏิเนี่ยมีกล้องวงจรปิดอยู่ด้วยนะคะ ครับ
แต่ว่าจอแสดงภาพเนี่ยอยู่ในห้องของท่านนี่ นี่ค่ะ เออ นั่นไง เออ
นะคะจอแสดงภาพอยู่ในห้องอันนี้เป็นคลิปที่ติดอยู่หน้ากุฏิของท่าน
ครับก็จะเห็นคนเข้าคนออกนะคะตอนนั้นหลวงพี่กาโตะท่านบอกว่า
กุฏิของท่านเนี่ย มีกล้องวงจรปิดเพราะฉะนั้นแล้วใครไปใครเข้าใครออกเนี่ย
ก็จะเห็นหมดถูกไหม เออลักษณะคือเหมือนจะยืนยันความบริสุทธิ์ใจ ครับ
แต่เหตุการณ์ที่เราได้อ่านในแชทได้ยินได้ฟังในคลิปเนี่ยเหมือนว่าเขา

ผู้หญิงคนนั้นอ้างว่าเขาไปมีอะไรกันบนรถไง
ไม่ได้มาในกุฏิ อันนี้ก็เลยไม่รู้ ว่าอะ อ๋ อ
อันนี้ท่านก็ยืนยันว่าในกุฏิท่านมีกล้องก็ตามทีแหละ
แต่ว่าหลักฐานแรกที่เราได้มาคือเหมือนกับว่าไปมีความสัมพันธ์กันบนรถไง
มีการถามด้วยว่าพับเบาะได้ไหมพับเบาะหรือยัง
ปิดไฟได้ไหมดับไฟหน้ารถได้หรือเปล่า

เพราะฉะนั้นกล้องวงจรปิดถึงมีที่กุฏิของท่านก็

ทีนี้ถามว่าโอ้พานักข่าวไปดูกล้องวงจรปิดที่ติดด้านหน้ากุฏิ
ไปดูจอมอนิเตอร์ที่อยู่ในห้องของท่าน

เมื่อวานนี้นักข่าวของเราได้หลักฐานเป็นแชทลับอีกแล้วค่ะ

ด้านซ้ายมือเนี่ยเป็นอ้างว่าเป็นเป็นพระครับ
ส่วนฝั่งขวามือเนี่ยเป็นศรีกานะ

ฝ่ายชายที่อ้างตัวว่าเป็นพระนักเทศชื่อดังเนี่ยเนี่ยพูดคุยบอกว่า
เวลาจอดรถให้ติดเครื่องเอาไว้นะแต่ดับไฟ
ส่วนฝ่ายหญิงก็บอกว่าได้ค่ะไปห้องไม่ได้ใช่เปล่า
ฝ่ายชายตอบว่าไม่น่าจะสะดวก ครับ
ฝ่ายผู้หญิงบอกว่าจอดดับเครื่องอยู่หลังสถานีรถไฟ
ส่วนอีกแชทหนึ่งคุณผู้ชม ค่อยๆไล่ดูตามเราไปนะคะฝ่ายชายถามว่า

ฝ่ายผู้หญิงบอกว่ายังไม่ได้พับ
ฝ่ายชายก็ถามบอกว่าพับยากหรือเปล่า
ฝ่ายผู้หญิงตอบว่าจอดรถใหม่ค่อยพับก็ได้ค่ะ

แต่เราไม่รู้ว่าแชทนี้เป็นแชทใครคุยกันไง
ฝ่ายผู้ชายเป็นใครก็ยังพิสูจน์ไม่ได้ใช่ไหม
ให้คุณผู้ชมดูแล้วก็ตัดสินใจเอาเองนะคะ
เราเป็นสื่อมวลชนก็นำเสนอข่าว
เรื่องของการตรวจสอบว่าจะผิดหรือจะถูกเนี่ย

ที่ฝ่ายผู้ชายหลุดชื่อออกมาคำหนึ่ง
ก็เหมือนบุคคลที่ถูกเป็นข่าวตอนนี้แหละ
ว่าท่านพูดชื่อท่านออกมาเองในคลิปเสียงนั้น

ดาคลิปเสียงแล้วก็แชทต่างเนี่ย
คนที่เปิดเผยก็คือพระย้อยฮะ
นักข่าวเราไปหาพระย้อยปรากฏโอ้โหท่านกำลังเก็บข้าว

เพราะท่านบอกท่านโดนเจ้าอาวาสไล่ออกจากวัดนะฮะ

ตั้งสติให้ได้อยู่ในเออไม่ตรงนี้น้องเด่นไม่ตรง
เลย ออกไปเป็นคารวาสก็
อยู่ได้ไม่ใช่มีปัญหาเลย นะครับเรายังมีงานมีการทำเยอะแยะที่เรา
อยู่ในบวรพุทธศาสนาเร็ว ที่ว่าทำดีไม่ได้เลยได้รับผลตอบแทนแบบนี้ก็
อาจจะกำเขาอ่า กำเขานะครับ นะครับ สังคมตรงหน้าคำตอบเลยนะครับในวันนี้นะครับนี่คือสภาพนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับเราในฐานะพุทธศาสนิกชนนะครับ แต่อาจารย์ยืนยันเลยว่า
จะไม่ท้อในเรื่องการทำความดี

เนื่องจากถูกพระสมเด็จโทรมาถามข่าวพระกาโตะที่ดังไปทั่วประเทศ
เป็นการสร้างความเสียหายให้กับวัดพระลานครับ
หลวงพี่ย้อยก็ให้สัมภาษณ์นักข่าวไปแล้วก็ร้องไห้ไป
ครับว่าตนเองน้อยใจที่ถูกขับออกจากวัด
ทั้งทั้งที่ท่านออกมาปกป้องพระพุทธศาสนา
และท่านก็อยากให้มีการตรวจสอบพฤติกรรมของพระรูปดังกล่าว
เพราะว่าก่อนหน้านี้หลวงพี่ย้อยแกบอกนะว่า
คือมีคนเนี่ยมาร้องเรียนว่าพระรูปนั้นที่กำลังตกเป็นข่าวเนี่ย
แย่งคู่มั่นของผู้ชายอีกคนหนึ่งด้วย
แต่ตอนนั้นไม่ได้ออกมาเปิดเผยครับ
แล้วพอมารอบนี้นะที่มีเรื่องกับศรีกาคนนี้
หลักฐานทุกอย่างมันค่อนข้างชัดเจนว่า
มีการเสพเมถุนกับศรีกาคนนั้น
แต่กลายเป็นว่าโอ้โหเรื่องพลิกเลยกลับตลปัดเลย
กลายเป็นตนเองก็คือหลวงพี่ย้อยเนี่ย
ดันมาโดนขับไล่ออกจากวัดซะอย่างนั้น
ส่วนพระที่ทำผิดวินัยร้ายแรงถึงขั้นปราชิก
ยังลอยนวลได้ในสังคม
หลังจากนี้ครับหลวงพี่ย้อยบอกว่าก็ไม่รู้เหมือนกัน
ว่าจะไปอยู่วัดไหนหากพระผู้ใหญ่เบื้องบนกดดันมา
ท่านเชื่อว่ามันคงไม่มีวัดไหนกล้ารับท่านแล้วอะ
จึงคิดว่าอาจจะนะครับท่านอาจจะต้องลาศิกขา
และออกมาต่อสู้ในเรื่องนี้ในฐานะคารวาสแทนเลย
แต่คุณผู้ชม ช่วงบ่ายครับช่วงบ่ายวันเดียวกันนี่แหละนะ
เจ้าอาวาสวัดหน้าพระรานท่านกลับมาจากกิจนิมนต์ครับ
แล้วก็มาพูดคุยกับหลวงพี่ย้อยอีกครั้งหนึ่งนี่
สุดท้าย หลวงพี่ย้อยไม่ต้องออกจากวัดแล้วนะครับ
ย้อยแจ้งไปยังพระอุปชาจารย์ต้นสังกัดที่อำเภอฉวางให้ทราบถึงเรื่องราวทั้งหมดที่มันเกิดขึ้น
แล้วก็ทำหนังสือกำกับการประพฤติตามวินัยสงฆ์กลับมายังวัดหน้าพระลาน
เพื่ออะไรล่ะเพื่อจะเปิดโอกาสให้พระย้อยได้จำวัดต่อครับ ครับ

นอกจากนี้ครับพระครูสิริธรรมาภิรัตน์เจ้าคณะจังหวัดนครศรีธรรมราชฝ่ายธรรมยุทธ์
ได้เดินทางมาหาพระย้อยด้วยแล้วก็บอกว่าต้องการจะสอบถามเกี่ยวกับข้อร้องเรียน
ถามถึงคลิปเสียงที่ออกมาเผยแพร่ก่อนหน้านี้ด้วยตนเอง
เพราะที่ผ่านมาเจ้าคณะจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ย
บอกว่าพระย้อยก็ไม่เคยส่งหลักฐานมาให้ท่านนะ
ย้อยบอกว่าท่านยินดีให้ความร่วมมือเต็มที่เลย
แล้วก็เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้เจ้าคณะจังหวัดฟังแล้วด้วยครับ
เรื่องนี้ก็ต้องรอเจ้าคณะจังหวัดพิสูจน์ต่อไปเนอะ
แต่ว่าหลวงพี่ย้อยเนี่ยนะคะแกบอกว่าแกมีคลิปที่เป็นคลิปวิดีโอเลย
มีการพูดคุยกับนางสาวต่อคนนั้น
เพราะนางสาวตอเป็นคนมาฟ้องถูกไหม
ถ้าเอาคลิปนี้นะมาแฉนะรับรองความจริงจะปรากฏหมดเลย
แล้วตอนที่พระกาโตะเนี่ยบอกกับนักข่าวว่านี่ไงเปิดเปิดคลิปเสียงให้ดูเลย
เป็นคลิปเสียงผู้หญิงคนนั้นบอกว่าอ๋อ
หนูเป็นไบโพล่าหนูเป็นจินตนาการชอบสร้างเรื่องนู่นนี่เนี่ย
แต่คำถามคือที่พี่ปุ้ยบอกคลิปเสียงนั้นยาวเลยนะ
ยาวเลยว่าเฮ้ยแล้วผู้หญิงที่เป็นไบโพล่าจะสามารถทำได้ขนาดนี้เลยเหรอ

เพราะว่าเสียงที่อยู่ในคลิปพระกาโตะฟังบอกเออเหมือน
ประเด็นคือเป็นไบโพล่าแต่รักษาหายแล้ว
แล้วไอ้ที่ทำเนี่ยคืออะไรคะอาการกำเริบเหรอ ค่ะ นั่นน่ะสิฮะ
เพราะว่ามันมีหลักฐานมีการพูดชื่อกันในคลิปแล้วก็คลิปก็ยาวด้วย
สุดแล้วก็แต่ว่าให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่าย
ทั้งฝ่ายผู้หญิงแล้วก็ทางพระกาโตะเองนะครับ